ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรานำเสนอเรื่องของรถยนต์ไม่ยอมให้ทางกับรถฉุกเฉิน
ล่าสุดไปเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรรถฉุกเฉินเกือบจะตกถนนไป
เพราะว่ารถคันหน้าไม่ยอมให้ทางแถมเบียดซ้ำด้วยนะฮะไปชมคลิปเลยครับ
เนี่ยฮะคลิปนี้นะฮะทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอำเภอ
สวีจังหวัดชุมพรครับก็นำมาให้กับผู้สื่อข่าว
แต่ว่าอยากจะย้ำเตือนคนขับรถเรื่องของจิตสำนึก
เรื่องของพฤติกรรมว่าควรจะเปิดทางให้กับรถฉุกเฉิน
เพราะว่าเราก็พูดกันหลายครั้งแล้ว มีตัวอย่างให้ให้ได้ชมกันเยอะแยะมากมายก็แล้วนะฮะใช่ ค่ะ
คือเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเกิดขึ้น สิบสาม พฤษภาคมช่วงบ่าย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพรับแจ้งจากศูนย์นเรนทร โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ให้ไปรับผู้ป่วยเป็นผู้หญิงสูงวัยอายุเจ็ดสิบเก้าปีคนนี้เขาป่วยเป็นโรคหัวใจ
เกิดอาการวิงเวียงศีรษะเฉียบพันธุ์ครับต้องการที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลสวี
รถฉุกเฉินพร้อมคนไข้ในรถนี่อันนี้ภาพในรถนะครับแล้วก็ญาติของผู้ป่วย
ก็โดยสารมากับรถด้วยขับรถไปตามถนนสายเอเชียสี่หนึ่งล่องขาล่องใต้
เห็นทะเบียนชัดเจนสีรถชัดเจนนะครับ ทางด้านของกู้ชีพพยายามจะขอทางนะฮะ
กักอยู่แบบนี้ตลอดทางจะซ้ายก็ไม่ซ้ายจะขวาก็ไม่ขวาก็แบบนี้ประมาณสักสี่กิโลได้คุณผู้ชม
แล้วมีช่วงหนึ่งรถเก๋งพยายามจะเข้าเลนซ้ายรถฉุกเฉินก็เร่งเครื่องจะแซงขวาขึ้นไป
อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ถ้าเกิดว่าตัดสินใจแซงขึ้นไปอาจจะตกข้างทางไปก็ได้นะครับ
สุดท้ายท้ายที่สุดรถฉุกเฉินรอจนกระทั่งมีจังหวะตัดสินใจแซงซ้ายซะเอง
แล้วก็ใช้ความเร็วสูงเพื่อนำผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลได้ในที่สุดครับ
ล่าสุดผู้หญิงที่ป่วยเป็นโรคหัวใจคนนี้ก็ถึงมือหมอแล้วก็ได้รับการรักษาจนอาการปลอดภัยนะฮะ
คลิปนี้ทางด้านของกู้ชีพบอกว่าไม่ตั้งใจเอามาประจานคนขับรถคันนี้
แต่อยากให้คนใช้รถใช้ถนนมีจิตสำนึกเปิดทางให้กับ
รถฉุกเฉินด้วยเพราะว่านั่นคือชีวิตของคนที่กำลังอยู่ระหว่าง
ความเป็นกับความตายถ้าคุณไม่ยอมให้ทางเขาเขาอาจจะเสียชีวิต
ก็ได้ ฝากไว้อีก หนึ่งครั้งแล้วกันนะฮะคุณผู้ ชม
คุณผู้ชมส่งไลน์มาค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะคะ

ต่อให้เป็นรถสาธารณะให้เป็นรถส่วนบุคคล

มันเป็นจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันจริงนะคะ